ฝันว่าพระอาณาเขามายืนอยู่ที่หน้าบ้าน
มันมีเกาะสะดาวอยู่
เพียงแต่เข้ามาให้รู้เฉยว่าเขาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น
แสงไฟเป็นแบบรูปคนอะ
ยาวลอยขึ้นแล้วมันไม่เหมือนดวงดาวครับ

อย่าบอกว่าดิฉันหน้าเหมือนด้วยขอบคุณนะคะ
จีนบุรีนะคะช่วงนี้ชาวบ้านร้องเพลงนี้กันระงมเลยวิบวิบวิบ โอ้โหคุณเขาดังมากคุณทำหน้าแบบไม่ เพลงอะไรอะ
เอาเป็นว่าวิบเนี่ยมันเป็นแสงแบบนี้
เฮ้ยมันแสงอะไรอะแสงจันทร์เหรอ?
เขาบอกว่ามันเป็นกระสือเอาเขาความเชื่อของเขาก่อนนะ
เขาบอกเป็นกระสือแน่เลย
เพราะว่าคนที่ถ่ายเอาไว้เขาบอกว่าแสงมันไม่ได้อยู่เฉย
แสงมันมีขึ้นมีลงลักษณะมันเหมือนกระสือ
คนก็อยากจะรู้ทีมข่าวเราก็จัดให้
แต่ว่าจัดให้แบบไหนพิสูจน์แบบไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง

ที่บอกว่าเป็นเห็นแสงวิบวิบวับวับชื่อว่านายสาธิตสุขปัญญา
ข้อความเขาบอกว่ามันคืออะไรลักษณะรูปร่างเหมือนคนเลย
มีแสงไฟลอยขึ้นขึ้นลงลงณบริเวณบ้านใหม่สัมพันตาที่กบินบุรีนี่แหละ
เขาก็เล่ารายละเอียดให้ฟังเลยนะบอกว่าตอนที่เจอเนี่ยเขารดน้ำผักอยู่ในไร่
ไร่เขาอยู่ติดกับป่ายูคาลิปตัสของชาวบ้านจู่จู่หมาหอนขึ้นมาก่อน
เขาก็สงสัยนะตอนแรกหมามันหอนขึ้นมาก่อนแล้วเขาก็เงยหน้าขึ้นมองเจอดวงไฟประหลาดแบบเนี้ย
ลอยอยู่สูงมากสูงคือยอดไม้ยูคาลิปตัสเท่านั้นไม่พอค่ะ
จู่จู่แสงไฟพุ่งลอยสูงขึ้นไปอีกแล้วก็หายไปเลยเขาก็เอ๊ะ
ช่วงนั้นเขาก็ตกใจแหละรีบวิ่งเข้ามาในกระท่อมกล้ากลัวกลัว
เอามือถือออกไปดูซิเผื่อจะเห็นอีกสักครั้งหนึ่งเห็นจริงจริงค่ะ
เขาออกไปก็ยังเห็นอยู่เห็นดวงไฟนี้อยู่ก็เลยเอาโทรศัพท์มือถือถ่ายไว้
เขายืนยันว่าสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่พระจันทร์ไม่ใช่ดวงดาว
ไม่ใช่เครื่องบินแน่นอนฟังเสียงค่ะ
แสงไฟเป็นแบบรูปคนอะ คนยาวๆลอยขึ้นแล้วมัน ไม่เหมือนดวงดาวครับ
มันมันไม่ใช่กลมกลมนะแล้วผมก็ตกใจครับเพราะมันมีจังหวะหนึ่งที่มันแบบ
เหมือนจะลอยเข้ามา ผมก็วิ่งเข้าไปตรงกระต๊อบนะครับ
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแล้วก็ถ่าย
ตอนแรกผมว่าจะถ่ายวีดีโอแต่โทรศัพท์ผมเปิดแฟลตอยู่ผมกลัวมันเห็นแสงแฟลตผมครับ
ผมก็เลยปิดแฟลตแล้วก็ถ่ายรูปไว้สองรูปค่ะ
เนี่ยเขาเล่าให้ฟังเขาเชื่อว่าเป็นกระสือจริงเนี่ยนะคะ
เอาไปถามอีกหนึ่งคนเป็นคนในพื้นที่ค่ะ
คุณยายลำพายเที่ยงลอดบอกว่าจุดตรงนี้
คือคือก่อนหน้านี้ซื้อดินมาถมที่นาซึ่งแต่เดิมจุดนี้มันจะมีกระท่อมมีสารเก่า
ปีที่แล้วตัวเองกับสามีไปนอนเฝ้าสวนที่ซื้อมานี่แหละเป็นการเฝ้าสวนให้ลูก
คืนนั้นก่อนเที่ยงคืนได้ยินเสียงคนมากระซิบใกล้หูคือครึ่งหลับครึ่งตื่นแหละ
มีคนมากระซิบเป็นเสียงผู้ชายเป็นเสียงผู้ชายแก่ด้วย
บอกว่าปิดกั้นทางเดินแบบนี้และจะเข้าออกได้ยังไงกัน
เสียงเย็นพูดเบาแบบนี้และหลังจากนั้นเธอก็พลอยหลับไป
และในความฝันค่ะฝันต่อเนื่องเลยเห็นพระสงฆ์รูปร่างสูง
ยืนอยู่หน้ากระท่อมจากนั้นค่ะเธอก็ตกใจสะดุ้งขึ้นมาอีก
ยกมือท่วมหัวสาธุบอกกล่าวกับเจ้าที่เจ้าทาง
เดี๋ยวจะทำทางเดินให้ใหม่เหมือนเดิมฟังเสียงคุณยายค่ะ

มันมีเกาะสะดาวอยู่ ประมาณหกเจ็ดต้น
เขามายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่ว่าอะไร
เขาดูแล้วเป็นคนใจดีอะเขาไม่ได้ดุเขาไม่ได้อะไร
เพียงแต่เข้ามาให้รู้เฉยว่าเขาอยู่ตรงนี้อะไรประมาณนั้น
มีคนไปถามยายอยู่เรื่อยเลยว่ามานอนกันอยู่ได้ยังไงเห็นอะไรไหม
เพราะเขาเห็นกันบ่อยมากเลยเขาเห็นอะไรกันบ่อยมากเขาเห็นเป็นโคมไฟ
อ่าเนี่ย เห็นเป็นสองจุดแล้วแต่ลักษณะที่เจอคือเหมือนกัน
คือเห็นเป็นดวงไฟไม่ว่าจะเป็นกระสือไม่ว่าจะเป็นผีพระ
ทีมข่าวของเราค่ะลงพื้นที่ไปพิสูจน์ให้คุณผู้ชมดูกันเลย
ตรงจุดที่นายสาธิตที่เขาบอกว่าเขายืนรดน้ำผัก
แล้วก็เห็นดวงไฟประหลาดเหมือนกระสือลอยขึ้นมาเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราค่ะเอาเนื้อหมูมาด้วยซึ่งเอาไปทำไมล่ะ
ไม่ได้เอาไปทำกับข้าวกินหรอกนะเอาไปตามคำบอกเล่าของชาวบ้าน
บอกว่าถ้าอยากเห็นดวงไฟแบบนี้ต้องเอาของขาวมาด้วย
เพราะว่าสิ่งที่เป็นดวงไฟเขาชอบกินของขาวของดิบ
เอามาวางไว้แบบนี้แล้วก็ตั้งกล้องด้วยนะคะ
ตั้งกล้องไปอยู่สักพักนึงเนี่ยคุณวีรชัยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราเนี่ยไปพิสูจน์ให้ตั้งกล้องไปสักพักหนึ่งจนมืดค่ะ
บนฟ้าเนี่ยสังเกตเห็นว่ามีดาวอยู่หนึ่งดวง
ที่มันส่องสว่างเด่นกว่าดวงอื่นอื่นเพราะว่าจุดนั้นมันเป็นจุดที่มืด
ไม่มีแสงนะคะทีมข่าวของเราเฝ้าอยู่ตั้งแต่กลางวันจนถึงกลางคืน
แล้วก็ไปเจอจุดนี้ค่ะที่เห็นแสงไฟแบบนี้
ปรากฏว่าจ้องดูดีมันเป็นดวงดาวแต่ก็เอาพิสูจน์ต่อค่ะ
ไปสามสิบนาทีไม่มีดวงไฟประหลาดปรากฏให้เห็น
ทีมข่าวของเราบอกเขาก็เลยต้องตัดสินใจ
เอามือถือขึ้นมาลองถ่ายดูซิภาพดวงดาวที่เราเห็นตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงที่แล้วเนี่ย
ปรากฏว่าถ่ายไปภาพดวงดาวที่คุณวีรชัยผู้สื่อข่าวของเราถ่ายมา
ปรากฏออกมาเป็นลักษณะภาพคล้ายกับนายสาธิต
ซึ่งเขาบอกว่าเขาถ่ายติดกระสือเนี่ยนะคะ
แล้วถ้าซูมกล้องไปที่ดวงดาวก็พบว่าดวงดาวมีลักษณะเคลื่อนไหวได้
เพราะว่าเวลาเราซูมขึ้นไปเนี่ย ซูมเข้าไปใกล้
ใครที่เคยซูมหนักเนี่ยนะวัตถุมันจะมีลักษณะของการเคลื่อนไหว
นี่เป็นจุดบกพร่องของกล้องนะคะ
แต่อย่างไรก็ตามนี่เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านในกะบินบุรีนะคะ
ทีมข่าวของเราก็เพียงทำหน้าที่นะคะลงพื้นที่แล้วก็ลองไปพิสูจน์ให้ดูเท่านั้นค่ะ